กันที่หนุ่มหล่อไม่ต่างกันกับเจมส์จิเลย

สำหรับอาชัดหรือว่าดีเจพุทธนั่นเอง
ติดกันงอมแงมทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วนะคะ
สำหรับละครใบไม้ที่ปลิดปลิวนั่นเอง
กับบทการที่ไปหลงรักสาวประเภทสองนะคะ
กระแสนิราใบเฟิร์นเนี่ยโอ้โหกำลังดังเลยทีเดียวค่ะ
และดีเจพุทธตอนนี้แน่นอนว่ากลายเป็นขวัญใจ
สาวสองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
และในละครตอนนี้ก็กำลังเข้มข้น
เอะอะจูบเอะอะนวงกันตลอดเลยนะคะ
ภรรยาตัวจริงขวัญใจอยู่ที่บ้าน

หรือพอเปิดเจอปุ๊บเปลี่ยนช่องทันทีหรือเปล่า
อะเดี๋ยวไปฟังกันด้วยนะคะรวมไปถึงว่า
โปรเจกต์การวิ่งค่ะที่จุ๋ยกับพุทธจะมีการลงวิ่งกันยี่สิบเอ็ดกิโล
ไหวหรือเปล่าเตรียมความพร้อมยังไงกันบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเร็วนี้เราจะมีไปวิ่งด้วยกัน
เป็น วิ่งของพี่ก้อยอะครับพี่ก้อยรัชวินที่เขาจัดวิ่งที่เป็น
อาชิลาวิ่งที่มีแต่ผู้หญิงวิ่งอะไรอย่างนี้ครับ
เราก็จะไปให้กำลังใจเพราะว่าคุณจุ๋ยเขาเป็นครั้งแรกที่ลงวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโลครับ
พร้อมนะคะ ฟิตพร้อมครับ
ฟิตการวิ่งเสร็จแล้วก็ฟิตเรื่องเบบีด้วยละกันนะคะ